คุณผู้ชมจากเรื่องราวเรื่องของพี่ธัญญานะคะ
เรื่องราวความรักของเขาจะมีสาวมงสามีไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมมาถึงเรื่องนี้กันบ้างนะคะ

อากาศก็ร้อนใช่ไหมแต่ความรักเนี่ยของคนบันเทิงมันไม่ลดน้อยลงเลย
เมษามีนาย้อนกลับไปกุมภาเนี่ย

เราไปจัดอันดับกันสักหน่อยนะคะว่าคนเขาข้างรักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณแต้วนัทพรบอกเลยโชว์หวานถี่ไปเลย
ใครจะคอมเมนต์ยังไงก็ไม่สนนะเพราะว่าอะไร
คนเขามีความสุขคุณผู้ชมค่ะไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้นะคะ
เจ้าของวลีเด็ดรักก็มีไว้คลั่งค่ะแต้วนัทพร

แล้วก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นนางเอกเนี่ยที่ชัดเจนตลอดนะคะ
ถามว่าคลั่งรักไหมก็ยอมรับแต่ว่าคลั่งรัก
บันทึกความสุขของตัวเองเอาไว้ค่ะ
แฮปปี้ตอนนี้ก็แชร์ตอนนี้แต้วว่าไว้แบบนี้นะคะ

มาพบกันต่อกับอันดับสองได้แก่

นี่เลยค่ะพระเอกคนนี้ตรงค่ะ
ตรงขาวผ่องนะคะเพราะว่าตอนนี้ขึ้นธรรมเนียบพระเอกข้างรักไปเรียบร้อย
หลังจากเปิดตัวกำลังคบหาดูใจกับน้องเบส
น้องเบสคนไหนน้องเบสที่เป็นลูกสาวสุดห่วงของพี่สมรักคำสิงนั่นเองคุณผู้ชม
จะเรียกว่ารักเกิดกลางกองถ่ายก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่า
คู่นี้เขากำลังถ่ายละครด้วยกัน
นี่คุณผู้ชมออกสตาร์ทปุ๊บปั๊บนะคะหวานยังไม่ครบเดือนคุณผู้ชม

ไม่มีใครออกปากชัดเจนว่าเป็นแฟนหรอกแต่ว่า
มากันที่อันดับหนึ่งของคนคลั่งรักประจำเดือนเมษายนนี้
ต้องยกให้กับพิธีกรจัดจ้านยานวิพา

บอกเลยว่าเก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจให้สายฝ่อจ้า

แล้วกาดอกจันทร์ไว้เลยว่าเด็กกว่านะจ๊ะกรุบ
แล้วก่อนหน้านี้พี่อ๊อฟเนี่ยรู้กันอยู่เนาะโสดมาเป็นปี
พอมีรักครั้งใหม่เป็นไง
เคลียร์รูปเดี่ยวเลยลงรัวมีแต่รูปคู่
นี่แหละค่ะเพื่อนก็ตามแซวกดไลค์กันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะ
บอกเลยว่าโอ้โห ลงรูปเดี่ยวไม่เป็นละมั้ง
กอดหวานเหลือเกินนี่คุณอ๊อฟเขาฝากบอกนะคะ
นี่บันเทิงไทยรัฐเธอจะนำเสนอข่าวฉันทุกวันเลยเหรอ
ก็ใช่แล้วสิเพราะว่าเธอมันหวานเกินไป
พี่ลงรูปเยอะหนูก็เลยเอามาเผื่อคุณผู้ชมด้วย ใช่ค่ะ